คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการติดลิฟต์บ้าง

ใช่ค่ะแล้วก็ติดอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
ขณะที่ขึ้นไปทำวัดเย็นที่สาราปฏิบัติธรรม
กู้ภัยต้องเร่งช่วยเหลือออกมาเลยล่ะค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมือง
รัฐหลวงแล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู
นำอุปกรณ์ต่างมาช่วยเหลือพระครูสันตจิตตานุโยค
อายุหกสิบหกปีซึ่งเป็นเจ้าอาวาส

เพราะว่าเจ้าอาวาสติดอยู่ในลิฟท์ชั้นห้า
ของสาราปฏิบัติธรรมที่อยู่ในวัดนี่แหละค่ะ
งัดประตูลิฟต์เปิดพัดลมเป่าเข้าไปในลิฟต์

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำเจ้าอาวาสออกมาจากลิฟต์ได้สำเร็จ

บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุก็ใช้ลิฟต์ตามปกติเลย
ขึ้นไปทำวัดเย็นบนชั้นห้าของอาคารสาราปฏิบัติธรรมเนี่ยเพียงลำพัง
ทีนี้ไฟฟ้าดับคุณผู้ชมลิฟต์ก็ค้าง
เจ้าอาวาสมีโทรศัพท์อยู่ก็เลยใช้มือถือโทรแจ้งพระลูกวัด
พระลูกวัดก็ประสานขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง